คุณผู้ชมจำจ่าคลั่งที่ก่อเหตุที่โคราชได้ไหม ถ้าจำได้เนี่ย
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้อง มันคือสาเหตุที่ทำให้จ่าคลั่งหรือเปล่า
ผู้ประกอบการก่อสร้างบอกว่าขอความเป็นธรรมหน่อย
โดนคุกคาม จากคนที่อ้างตัวเป็นบุคลากรจากกองทัพ
เรื่องกู้เงินสร้างบ้านสวัสดิการทหารเนี่ยคุณผู้ชมลองฟังดูนะ
ผมฟังแล้วมันก็มันก็ทะแม่งทะแม่ง นี่ครับ กล้องวงจรปิดหน้าลิฟต์
เดี๋ยวไปดูก่อนกล้องวงจรปิดหน้าลิฟต์จะจับภาพ
ชายชะกันผมเกลียนเนี่ยครับตรงเข้ามาหาผู้หญิงคนนี้
จะแย่งซองเอกสารในมือ อ่า เหมือนจะเอาอะไรสักอย่าง
แต่ผู้หญิงไม่ยอมผู้หญิงก็หลบแล้วดิ้นหนี
เนี่ยครับคุณผู้ชมฮะคลิปนี้เป็นหลักฐานให้ผู้ปก
ผู้ประกอบการสร้างบ้านพักของกองทัพแล้วก็ทนายไพศาลเรืองฤทธิ์
ไปยื่นเรื่องขอความคุ้มครองจากกระทรวงยุติธรรม
คือกรณีนี้พบข้อมูลต้องสงสัย
เป็นขั้นตอนการกู้เงินซื้อและสร้างบ้านพักสวัสดิการ
ซึ่งอาจเป็นชนวนให้จ่าคลั่งหรือเปล่ายิงที่โคราช
ผู้ประกอบการระบุว่าการกู้เงินกิจการออมทรัพย์นะกองทัพบกเป็นเป็นสองส่วน
กู้เงินซื้อบ้าน ขั้นตอนเริ่มจากทำเรื่องกู้ใช่ไหม
กรรมการตรวจสอบใช่ไหมอนุมัติเช็ค
ก็ทำเหมือนแบบเราซื้อบ้านทั่วไปอะ
ก็จะมีการโอนโฉนดผู้ประกอบการจะมาจ่ายค่าส่วนต่าง
เป็นค่าตกแต่งบ้าน คุณผู้ชมลองเปรียบเทียบดู
อันนี้เป็นแบบปกติ นะฮะแต่หลังจากเรื่องกู้แล้วเนี่ย
มีการนัดพบกันผู้กู้ผู้ประกอบการ
ต้องจ่ายส่วนต่างให้ผู้กู้ไปก่อน จากนั้นให้โอนโฉนดให้ผู้กู้
ส่วนผู้กู้ก็นำโฉนดไปจำนองให้กองทัพ
ผู้ประกอบการถึงจะจ่ายเงินหลังจากนั้นอีก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์
ความผิดสังเกตจะเริ่มต้นตรงนี้
กรณีจ่าทหารไปกู้เงินเพื่อปลูกบ้านในที่ดินของตัวเอง
ขั้นตอนปกติคือทำเรื่องกู้กรรมการตรวจรับ
ไปสำนักงานที่ดิน อะงวดแรกจ่ายงวดสองจ่าย
แต่งวดสามนี่สิคุณผู้ชม
แต่งวดสามอีกยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ไม่ได้รับครับ

แล้วจ่าทหารกู้เงินไปเท่าไหร่ทั้งหมด
บาทลองฟังจากตัวแทนผู้ประกอบการก่อน
แทนกองทัพบกมารับจำนอง
ที่สำนักงานที่ดินก้อยเป็นผู้ขายบ้าน
ก็ต้องไปเจอกันยื่นหมูยื่นแมวกัน
แต่ก้อยไม่เคยได้รับเงินในวันนั้นเลย
แต่โครงการก้อยต้องมาจ่ายเงินทอน
จ่ายเงินตกแต่งให้กำลังพลในวันนั้น
แล้วถ้าเป็นโครงการอย่างของคุณป้าเขา
ที่เหตุเกิดขึ้นที่โคราช

ว่าเขาได้รับเงินค่าบ้านไปแล้ว
คุณผู้ชมฟังข้อมูลต่อไปนี้นะฟังนะ
ทนายภัยศาลเปิดเผยบอกว่า
คือถ้าคุณจะกู้เนี่ยคุณอยากจะซื้อบ้านล้านหนึ่ง

มีการ หัก ค่าธรรมเนียมห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ หลาย นายนะ ครับที่
และส่วนต่างอีกกว่าสี่แสนบาทครับ
ต้องถูกหักไว้ก่อนเพื่อเป็นค่าตกแต่ง
หากมองถึงการกู้ของจ่าทหารคนนั้นเนี่ยอาจตั้งข้อสังเกตได้ว่า
บ้านอยู่ไม่ได้เงินได้ไม่ครบ
ก็อาจเป็นชนวนเหตุให้เขาเครียดหรือเปล่า
นี่ทนายไพศาลตั้งข้อสังเกต
กรณีนี้ทั้งผู้ประกอบการและผู้กู้ได้รับผลกระทบอย่างมากนะครับ
หลังจากพบข้อมูลว่าผู้ประกอบการถูกคมคู
นะฮะอย่าเปิดเผยเรื่องนี้นะ
คุณผู้ชมลองฟังทนายภัยศาลดู
เป็นเบื้องหลังทั้งหมดนะครับที่ยังไม่เคยถูกเปิดเผยนะครับ
บุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับวันนี้ทนายก็
มาขอคุ้มครองพยานก่อนเบื้องต้นเพราะว่ากลัวจะไม่ได้รับความปลอดภัยนะครับ
เพราะเรื่องนี้ถ้าถูกเปิดเผยไปเนี่ย น่าจะมีนายพลหลายนายนะฮะที่เกี่ยวข้องนะครับ
ตั้งคำถามไปยังกองทัพไทยนะครับว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ กองทัพบกเนี่ยมีอยู่จริงหรือไม่
บุคคลใดเป็นผู้เกี่ยวข้องบ้างนะครับแล้วเงินตรงเนี้ย
ที่ได้จากการกู้ยืมนะครับของกำลังพลชั้นผู้น้อยเนี่ย
เงินตรงนี้ไปอยู่ในกระเป๋าใคร
ตรวจสอบกระบวนการกู้เงินสวัสดิการนะ
แล้วก็ให้กรมคุ้มครองสิทธิเข้ามาดูแลประชาชนที่ร้องเรียน
ผู้ประกอบการแจ้งว่าเคยร้องเรียนให้ตรวจสอบเรื่องนี้แล้วนะ
หลังจากพบว่าแม่ยายของทหารคนหนึ่งนะ
แอบอ้างรับผิดชอบจ่ายเงินทอนให้กับผู้กู้
แต่หลายคนไม่ได้รับเงินครับท้ายที่สุดก็
ไม่มีการตรวจสอบจนเกิดเหตุของจ่าทหารขึ้นครับ